คุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ยตอนนี้หลายคนเชื่อว่า
ก็ปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐ
กักตัวอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติทำงานที่บ้าน
แม้กระทั่งการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือ
แต่บางครั้งบางทีจิตใจของเรามันก็ยังไม่ดีขึ้น
เพราะว่าเราก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเราจะติดไหม
เราต้องทำยังไงเยียวยาหัวใจกันหน่อยไหม
บางคนก็ใช้เรื่องของความเชื่อเข้ามาช่วยเยียวยาหัวใจ
เหมือนที่นี่เลยจังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชม
เป็นร้านขายรถมอเตอร์ไซค์ร้านหนึ่งนะคะ
เขาตัดสินใจว่าแปะเป็นยันเลยดีไหม
เป็นยันกันโควิดไปเลยดีไหม
มันเป็นยัน ยันกันโควิดเนี่ยโควิดสิบเก้าจ๋าหนีไปไกลๆเลยบ้านนี้ไม่มีคนอยู่ ยันอะไร
เขียนแบบนี้ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ บ้านเลขที่นะคะสิบหกหมู่สิบเจ็ดบ้านดอนอุดมตำบลบัวบานอำเภอยางตลาด
ขออภัยนะคุณผู้ชมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่นี่เป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกแล้วก็ซ่อมพวกเครื่องยนต์การเกษตรอะไรแบบนี้
เจ้าของร้านนะคะชื่อว่านางธนพัฒน์บุญธรรมเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่สบายใจเลยอะถึงแม้ว่าเราจะปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของรัฐอย่างเคร่งครัด
เห็นไหมเว้นระยะห่างในการเนี่ยทำงานกันเนี่ยช่วงสองเมตรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วนะแต่แหมก็ยังกลัวโรคโควิด สิบเก้า อยู่ แล้วที่สำคัญคือเรื่องของการทำมาค้าขายช่วงนี้ มันขายไม่ดีครับอืมเออ
ใช่ไหมล่ะลูกค้าก็ไม่ค่อยมา ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าร้านรายได้มันก็หดหายไปมากเขาก็เลยเกิดไอเดียเอ๊ะทำยังไงเราต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมงาน ใช่

ด้วยการงัดศิลปะในการวาดรูปที่มีอยู่ออกมาใช้
แล้วก็วาดรูปขวดเจลแอลกอฮอล์
แล้วก็มีการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้า

นี่ยันเลยยันยันจริง
ยันยันนั่งยันนอนยันยืนยันเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความสบายใจส่วนตัวแล้วกัน

ใครสะดวกแบบไหนเอาเลยใช้คำนี้

แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมปฏิบัติ
ตามคำแนะนำมาตรการของภาครัฐด้วย

เวลามีผีแม่ม่ายอารวาสเขาจะเขียนหน้าบ้านไว้

ส่วนนี้เขียนไว้ว่าบ้านนี้ไม่ต้อนรับโควิด
โควิดออกไปแล้วก็ยันด้วยนะยัน
ยันไว้แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล
คือฆ่าเชื้อโรคถ้าโควิดลอยมาปั๊บเออตายเลย
ก็เป็นกุศโลบายเป็นความสบายใจ
ใจของเจ้าของร้านนะ